วันแม่แล้วหลายๆคนอาจจะมองหาไอเดียในการซื้อของขวัญวันแม่หรือว่าช่วงนี้สถานการณ์แบบนี้ไม่สะดวกคุณอยากจะโทรสั่งและให้เขาไปส่งให้กับคุณแม่คุณที่บ้านก็ได้เหมือนกันเพราะว่าของขวัญที่เราจะพาไปดูเนี่ยคุณแม่จะต้องอิ่มสุขอิ่มเอมแล้วอิ่มท้องด้วยค่ะเอาล่ะดิฉันไปเจอเรื่องนี้น่ารักมากก็เลยจะพาคุณผู้ชมไปส่องทั่วไทยไปกับใบตอง
ของขวัญอันนี้คือ พวงมาลัยแซลมอน สวยมากและน่ากินด้วย
ไหมคะสวยมากน่ากินมากด้วยมันเป็นไอเดียที่แบบแจ่มมากเลยอะแล้วมันก็เป็นไอเดียที่แหวกแนวไม่เหมือนใครด้วยนะคะ
ร้านที่เขาทำเนี่ยชื่อว่าร้านไซมอนเป็นร้านอาหารญี่ปุ่นอยู่ที่จังหวัดจันทบุรี
ไอเดียดีแบบนี้บอกเลยว่าโอ้โหเรายังไม่เคยเห็นดิฉันดิฉันก็ คิดว่าเป็นคนหนึ่งที่ที่หาของขวัญมาเยอะแล้วแต่ว่าไม่เคยเห็นไอเดียแบบนี้จากที่ไหนมาก่อน
และที่สำคัญทีมงานตลอดข่าวของเราไปสอบถามเจ้าของร้านมาชื่อว่าคุณส้มเขาก็เล่าให้ฟังว่าจริงๆแล้วเจ้าพวงมาลัยแซลมอนเนี่ยทำยากนะคะคุณ
เพราะมันต้องทำยังไงรู้ไหม มันต้องม้วนต้องพับ ให้ให้แซลมอนมันเป็นทรงเท่าๆกัน แล้วมันต้องปราณีตสุดๆเลยคือหั่นยาวไปไม่ได้สั้นไปไม่ได้บางอันสั้นไปอ้าวพันไม่ถึงอ้าวเปลี่ยนนึกออกไหม มันต้องเรียบเสมอกันไซส์ของการหั่นสไลด์ออกมาเนี่ยต้องเท่ากัน ปรายังไงจริง เออเออ นั่นไงณีตแบบสุดๆไม่ใช่ง่ายคุณดูเนี่ย เห็น ไหมคะ ถึงจะออกมาเป็น นี่นี่ นี่ เออ
แล้วก็มีเป็นซูชิด้านล่างเป็นข้าวซูชินะคะคืออย่างนี้เขาบอกว่า
เราจะได้เส้นท้องแซลมอนหนึ่งเส้นเต็ม
ต็มท้องแซลมอนคือส่วนที่อร่อย

ลมอนหนึ่งตัวมีเส้นท้องแค่สองเส้น

แล้วพวงมาลัยนี้นะบอกเลยว่า
ถ้ามอบให้กับคุณแม่นะคุณแม่ต้องประทับใจไปอีกหลายปีแน่นอน
ไปฟังเสียงของคุณส้มกันหน่อยค่ะ
คุณชนะคุณใบตองคุณชิสาและตลอดข่าวนะคะ
ส้มค่ะจากร้านไซมอนจันทบุรีค่ะ
สำหรับไอเดียเบื้องต้นนะคะ

ที่กำลังเป็นกระแสอยู่ในโลกโซเชียลขณะนี้นะคะ
เบื้องต้นก็มาจากที่ว่าทางร้านของเราค่ะเป็นร้านขายปลาแซลมอน
บวกกับพี่ส้มค่ะเพิ่งจะมีลูกคนแรก
ก็เลยคิดแล้วก็อยากหาของขวัญให้คุณแม่สักหนึ่งชิ้น
แต่ว่าด้วยทางที่ร้านเป็นร้านขายปลาแซลมอนเราก็เลยลองทำเป็นพวงมาลัยแซลมอนดู
ก็เลยได้ เป็นสินค้าเป็นรูปออกมาอย่างที่ได้เห็นในโลกโซเชียลกันนะคะ
ส่วนสำหรับท่านใดค่ะที่สนใจไม่ว่าจะเป็นปลาแซลมอนนะคะ
หรือว่าสินค้าผลิตภัณฑ์จากปลาแซลมอนจะเป็นเค้กแซลมอนพวงมาลัยแซลมอนนะคะ
ว นะคะ หรือว่าจะโทรสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ สอง เก้า สอง สี่ หก
สอง ค่ะสำหรับคนจันทบุรีนะคะ และพื้นที่ใกล้เคียงค่ะ สามารถมาที่ร้านทรายได้เลยค่ะ
อยู่ตรงข้ามกับโรงเรียนเบญจมะนะคะ
ฝากร้านด้วยค่ะขอบคุณมากๆค่ะ

คุณมากเลยนี่คือฝากมาถึงเราโดยตรงเลยนะ
ขอบคุณค่ะคือก็ต้องบอกว่าคุณส้มเขาใส่ใจในไอเดียนี้สุดๆเลย
หลายคนอยากทราบราคาเนาะพวงมาลัยแซลมอนพวงใหญ่หนึ่งฟุตหนึ่งฟุต
สามสิบเซนติเมตรเนี่ยค่ะขนาดนี้พวงละเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาท
เอาจริงต้องบอกว่ามันคุ้มเพราะหนึ่งคือปลาแซลมอนก็ราคาไม่ถูกนะคะคุณ
แต่เขาก็ยังมีเมนูอื่นอีกเยอะแยะมากมายเนาะที่ร้านเขามีเมนูที่แบบเป็นแซลมอนอื่น
อย่างเช่นทำซาซิมิไหมหรือว่าที่เขาบอกตะกี้ก็คือมีเป็นเค้กด้วยนะคะ
เป็นแซลมอนเซ็ตโอนิกิริก็คือข้าวห่อสาหร่ายอะไรอย่างนี้
ำแซลมอนสเต็กแซลมอนสลัดแซลมอนเยอะแยะมากมาย
ใครสนใจใครเป็นสายม่อนสายแซลมอนคุณก็โทรสั่งกันได้เลย
หมายเลขโทรศัพท์ด้านล่างหรือว่าจะติดต่อไปที่เฟซบุ๊คของเขาก็ได้
ร้านเปิด สิบเอ็ดโมงปิด สองทุ่มนะจ๊ะ เป็นไอเดียแล้วกัน
สำหรับช่วงนี้ใครที่กำลังหาของขวัญวันแม่เราอาจจะให้เขาไปส่งได้
โดยที่ช่วงนี้อาจจะไม่สะดวกไปหากันถ้าเกิดคุณไม่ได้อยู่ด้วยกัน
หรือว่าถ้าเกิดว่าอยู่ด้วยกันลองเปลี่ยนจากพวงมาลัยธรรมดา
มาเป็นพวงมาลัยที่ทานได้ก็จะได้แบบว่ามีความแปลกใหม่มีไอเดียดี
ต้อนรับวันแม่ที่จะถึงในวันพรุ่งนี้นะคะลองหาไอเดียกันดูค่ะ